สีรุ้งเนี่ยเป็นตัวแทนของเพศที่สามก็คือสีแห่งความสร้างสรรค์นะคะ
สีสันหนึ่งที่มาแต่งแต้มให้กับสังคม
ให้สังคมมองเราว่าบุคคลข้ามเพศไม่ใช่ตัวประหลาด
บุคคลข้ามเพศก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนกับทุกคน
ก่อนที่เราจะได้แปลงเพศหนูถามตัวเองทุกๆวันเลยค่ะว่า
เฮ้ยเราโอเคไหมเราตัดสินใจแล้วนะ
ตัดไปแล้วเอาคืนมาไม่ได้แล้วนะ

มันเป็นในตั้งแต่เรากำเนิดแล้วค่ะ
มันเป็นมาตั้งแต่วันที่เราจำความได้แล้ว
มันเป็นตั้งแต่อยู่ในความทรงจำแรกเลยว่า
เฮ้ยเราอยากเป็นผู้หญิงนะ แต่ร่างกายเราเป็นผู้ชาย
ในวันที่เราเนี่ยจบมาในตอนวัยมัธยม

เฮ้ยใจของเราเนี่ยอยากจะเป็นผู้หญิงจริงๆ
เราเลยตัดสินใจนะคะ บอกกับครอบครัวว่า

เฮ้ยเราโอเคไหมเราตัดสินใจแล้วนะ

หมายถึงคนที่ถูกตัดอัณฑะไปแล้วเนี่ย
เขาจะไม่มีทั้งฮอร์โมนเพศชาย

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้จะมีผลต่อสุขภาพระยะยาว
ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจำเป็นต้องใช้ฮอร์โมน
เพราะว่าเราอยากจะให้สตรีกลุ่มนี้นะครับ
มีผิวนะครับมีการกระจายตัวของไขมัน

หรือเส้นผมขนเนี่ยที่คล้ายกับผู้หญิงแต่กำเนิด
อย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีบางคนที่ใช้ฮอร์โมนไม่ได้
ผมยกตัวอย่างเช่นคนที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจชนิดรุนแรง
คนที่มีโรคเส้นเลือดสมอง
คนที่มีโรคหลอดเลือดดำอุดตัน

กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราไม่สามารถจะใช้ฮอร์โมนเพศได้

คือเรายินดีนะคะที่เราจะตัดตรงนั้นออกไป
เพราะเพศที่เรามีในตอนแรกที่เป็นผู้ชายเนี่ย
เราไม่ได้ต้องการในส่วนอวัยวะเพศชาย

โดยที่เราไม่คิดที่อยากจะได้กลับคืนมาค่ะ
ผ่าตัดหน้าอกครั้งแรกนะคะ ในวัยที่เรียกได้ว่าอายุ สิบเก้า ปี
นิชาเนี่ยได้ศัลยกรรมนะคะ เรื่องของดวงตา สองแสนนะคะ

หนึ่งแสนแปดหมื่น ค่ะ แล้วก็ได้ทำหน้าอกเนี่ย แปดหมื่น บาท
แล้วก็แปลงเพศนะคะ มูลค่า สองแสน บาทค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยนะครับสตรีข้ามเพศเนี่ยเราใช้ฮอร์โมนกันระยะยาว

นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนกังวล

จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง
มีการศึกษาการศึกษาขนาดใหญ่ นะครับที่ทำในต่างประเทศ
ปรากฏว่าในกลุ่มที่เป็นสตรีข้ามเพศ
กับกลุ่มที่เป็นสตรีปกติเนี่ย
อัตราการเกิดมะเร็ง ไม่ได้ต่างกัน
อันดับถัดมาคือเรื่องของการเกิดโรคหลอดเลือด

เป็นสาเหตุการตายติดหนึ่งในสามของประเทศไทยมาตลอด
เรายังไม่เจอว่าอัตราการตายจากโรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้น

อายุไขเนี่ยจะน้อยกว่าเท่ากับ
หรือมากกว่าคนที่เป็นสตรีโดยกำเนิดนะคร

ถ้าท่านใช้ฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุมเนี่ยนะครับในขนาดสูงเนี่ยโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดดำอุดตัน
สูงกว่าคนที่ใช้ฮอร์โมนปกติ สิบถึงยี่สิบ เท่า
แล้วก็มีอัตราการตายสูงนะครับมากกว่า สามถึงสี่ เท่า นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้ฮอร์โมนที่เป็นตัวที่ปลอดภัย
ซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ
เราเชื่อว่าอัตราการตายตัวนี้จะลดลง
อาจจะเท่ากับคนที่ไม่ได้เป็นสตรีข้ามเพศเลย

เราคิดที่เราจะเป็นผู้หญิงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
นิชาเลยอยากจะเป็นออกมาให้ดีที่สุดค่ะ

นั่นคือก้าวแรกที่ทำให้กับครอบครัวยอมรับ

นิชาก็เริ่มเดินเข้าสู่วงการนางแบบนะคะ
วงการนางแบบของประเทศเกาหลีค่ะ
ทางประเทศเกาหลีเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เราได้เป็นตัวแทนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนิชาก็ได้ไปประกวดที่ออสเตรเลีย
จากเทศกาล Mardi Gras Queen ปี สองพันสิบสาม
ก็ได้รับรางวัลมาได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัว
ถ้าจะทำแบบนี้ได้เนี่ยครอบครัวต้องเข้าใจ
แล้วก็เปิดกว้าง พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเขา
ซึ่งผมคิดว่ามีครอบครัวที่เปิดโอกาสแบบนี้

ผมไม่ได้จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับแล้วก็พาลูกมาแปลงเพศนะ
เพียงแต่ว่าสังคมเนี่ยไม่ได้ให้การยอมรับ
แล้วก็ลงโทษเขาไปส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ถ้าครอบครัวเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดกำแพงตรงนี้
ผมคิดว่าปัญหาทางสุขภาพ ทั้งสุขภาพจิตด้วยนะครับ
ก็จะจะช่วยให้มันเบาบางขึ้นนะครับ
งั้นผมคิดว่าครอบครัวเป็นสถาบันที่ที่ควรจะต้อง เปิดโอกาสนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือในคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
อันนี้นิชาจะเล่าถึงปัญหาก่อน
อันดับแรกก็คือนิชาได้แปลงเพศแล้วหรือนิชาเป็นบุคคลข้ามเพศ
ได้เดินทางไปยังประเทศออสเตรเลียเนี่ยหรือประเทศต่างๆนะคะ
จะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของคำนำหน้า
เขาจะไม่เข้าใจเลยเพราะว่าเขาเห็นเราว่าเราเราคือผู้หญิงแล้วนะ

เนี่ยแหละค่ะคือปัญหาที่ทำให้เราแบบอยากจะออกมาบอกว่า
มันคือเรื่องของกฎหมาย
เราเลยอยากจะขอความกรุณาให้มีการยอมรับ
ในเรื่องของกฎหมายให้เราเนี่ยได้ใช้คำนำหน้า

เฮ้ย เราสวยอะเราเหมือนผู้หญิงอะ
แต่ทำไมเรามีคำนำหน้าที่เป็นผู้ชาย
หรือทำไมน้ำเสียงเราเป็นผู้ชาย

ทำไมเกิดมาไม่ตรงกับเพศกำเนิด

ว่าเราเกิดมาเป็นเพศอะไร
เป็นตุ๊ดบ้างเป็นกระเทยบ้าง

เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่เราคิด

คือทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุข
ทำชีวิตเนี้ยให้ทำในสิ่งที่เรารัก

แล้วก็ให้ออกมาดีที่สุดให้ได้